สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
เล่าเส้นเป็นเรื่องกลับมาแล้วค่ะตอนนี้อยู่ที่ร้านหมูเลียงเมืองจันทร์
เก็บเกร็ดความรู้กันไปแบบครบถ้วน
คราวนี้ก็ได้เวลาไปชิมรสชาติกันแล้วว่าจะอร่อยจับใจแค่ไหน
ไปจ้ะไปชิมกันเลย
เพลง

พร้อมจะทานก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงสูตรเมืองจันทร์แท้นะครับผม
นี่ปรุงรสโดยคนจันทร์ครับผม
มาทานก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงให้ถูกต้องต้องทานกับอะไรครับ
ทานกับเนี่ยค่ะเกลือเนี่ยค่ะ

อันนี้เขาเรียกว่าถ้าคนจันทร์จะเรียกว่าพริกเกลือนะคะ
ก็ใช้น้ำมะปี๊ดค่ะรสชาติจะเหมือนกับมะนาวค่ะ
ส้มจี๊ดอะค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะมีรสเปรี้ยวค่ะ อ๋อมะปี๊ดก็คือส้มจี๊ดส้มลูก เล็กมีรส เปรี้ยว ใช่ไหม
เราจะเอาความเปรี้ยวนี่จากส้มปี๊บไม่ได้จากมะนาว ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็สามารถไปจิ้มกับอาหารทะเลได้เหมือนกัน ใช่ค่ะอันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน
มันคล้ายคล้ายก๋วยเตี๋ยวเรือนะค่ะ

เครื่องปรุงต่างรสชาติมันจะไม่ไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจ๋า
แต่มีความเข้มข้นของตัวสมุนไพรของจันทบุรี

เอกลักษณ์ของเส้นจันทร์ก็คือมีความเหนียวและความนุ่มในตัว ใช่
พอผสมผสานกับน้ำซุปที่เข้มข้นก็รสชาติลงตัวพอดีเลย
ครับผมเอ้าอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือเมนูเส้นจันทร์ผัดปูนั่นเองนะครับผม
ผัดปูค่ะ สวัสดีค่ะพี่น็อต อันนี้ก๋วยเตี๋ยวผัดปูค่ะ สวัสดีครับ มาลองเลยดีกว่า
แล้วสาวสวยคนนี้เป็นใครครับพี่แหม่ม

ตอนนี้ลูกสาวมาดำเนินกิจการร้านแทนใช่ไหม
ก็จะให้เขาสืบสารต่อค่ะอ๋อไอ้ที่

ก็จะให้ลูกสาวเนี่ยมา ต่อรุ่นลูกเป็นรุ่นลูก

อะกับเส้นจันทร์ปูเดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วค่อยคุยกันนะ

รสแล้วก็มีกลิ่นของทะเลก็คือกลิ่นของเนื้อปูผสมผสานลงไปด้วย

เป็นคนจุดประกายให้คุณแม่กลับมาเปิดร้านอีกครั้งหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าอยากทำสาขาส

ก็ต้องมาแบบฝึกกับคุณแม่ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆเราจะได้พัฒนาอาชีพนี้ได้ต่อไป

ทำเป็นบ้างค่ะแต่ว่าพวกแบบว่าสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จุดเด่นของทางร้านเนี่ยนอกจากก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
แล้วก็เส้นจันทร์พันปูซึ่งเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของจันทบุรีแล้ว

ที่ขึ้นชื่อก็คือมีแกงป่าค่ะ
แกงป่าของจันทบุรีใช่มันเด็ดยังไง
พริกค่ะที่ไม่เหมือนของคนอื่นเลย
จังหวัดนี้เขาจะเป็นพริกที่แบบเข้มข้นมาก
พริกแกงค่ะเวลาที่ผัดลงไปอะค่ะ
มันจะคล้ายๆแกงใต้อะไร เครื่องเทศเยอะว่างั้น เพราะว่าจันทบุรีสมุนไพร อาหารขึ้นชื่อของจัน เครื่องเทศเยอะค่ะจะใส่เรียวหอมด้วยค่ะ

ทานเข้าไปแล้วมันก็จะรู้สึกแบบมีรสชาติที่แตกต่าง นอกเหนือ ใช่

แล้วก็หมูทอดอะไรอย่างเงี้หมูสับทอดค่ะเราจะทำเป็นเอกลักษณ์ของเราค่ะ
ก็คือทางร้านตอนนี้นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวเมื่อก่อนเราขายแค่ก๋วยเตี๋ยว
กับเส้นจันทร์ตอนนี้ก็ทำให้มันมีอาหารเมืองจันทร์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
เทพหรือคนที่อื่นเนี่ยได้รับรู้ถึงชื่อเสียงของอาหารเมืองจันทร์มากขึ้นนะครับผม

คิดถึงค่ะ เจอลูกค้าเก่าเยอะเลยค่ะ

ทานตั้งแต่เป็นคุณแม่พาคุณลูกมาทาน
จนเดี๋ยวนี้คุณลูกกลับมาทาคุณแม่มาทานแล้วค่ะ

เพราะว่าจบกันหมดแล้วพาคุณแม่มาแทนแล้ว

ใช่ ค่ะ ตอนนี้ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่ใหม่เนี่ยของ

อยู่ตรงเขตเลยค่ะแล้วก็ตรงเข้ามาอย่างเดียวเลย

อยู่แถวนี้หรือว่าคิดถึงร้านหมูเรียงเมืองจันทร์

เย็นสบายเลยร้านกว้างขวางเลยนะครับผม.

สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จานต่อไปจะพาไปทานเส้นสไตล์ฝรั่งกันบ้าง
แต่จะปรุงออกมาเป็นเมนูอะไร

คือเส้นเนี่ยมีการต้มให้สุกประมาณนึงแล้ว
ทีนี้ลวกให้มันมีความชุ่มชื้นเท่านั้นเอง
รสชาติมันเบานะมันไม่ ได้หนักจนเกินไปอะไรเงี้ยฮะ ครับใช่
เพราะดมจากกลิ่นด้วยความที่มันมีสมุนไพรและกลิ่นทะเลต่าง

ว่ารสชาติมันเบาทานง่ายสบายเลยนะครับผม

มีความผสมผสานของสมุนไพรต่างที่ใช้ในการหมักทูน่า